อาจารย์ครับอยาก อยากให้อาจารย์อธิบาย ก้อนหินฟอสซิลตัวนี้ที่ที่เราเจอ
ในเบื้องต้นเนี่ยที่อาจารย์ตรวจสอบแล้วเนี่ย น่าจะมีอายุประมาณเท่าไหร่
หินที่เราในเจอในที่เอกชนตรงนี้ครับเป็นฟอสซิลในยุคเดียวกัน
กับสุสานหอยที่แหลมโพนะครับ เนื่องจากเนี่ยในพื้นที่ ของสุสานหอย
การเจอหรือไม่เจออย่างตอนอย่างบริเวณที่ที่ตรงหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีตรงสุสานหอยเนี่ย
ที่เจอเพราะว่ามันเกิดการกระทำของคลื่น
ที่ทำให้เกิดการกัดเซาะหน้าดินอะไรออกไปเนี่ย
เราเลยเจอสุสานหอยอยู่ในชั้นที่อยู่ริมทะเลนะครับ
แต่จริงๆมันก็เป็น ใต้พื้นเนี่ยนะครับ

ว่ามันเป็นแผ่นแผ่นหินปูนที่สะสมเนี่ย

เพราะว่ามันอาจจะมีการแตกหักนะครับ
มันแตกหักปั๊บเนี่ยบางชิ้นอยู่สูง
บางชิ้นมันก็จมลึกลงไปนะครับ
อย่างบริเวณนี้เนี่ยที่ชาวบ้านขุดขุดบ่อทำบ่อเลี้ยงกุ้งเนี่ย
พอขุดไปปั๊บระดับหนึ่งปั๊บเขาก็เจออยู่ส่วนหนึ่งซึ่งมันอยู่ตื้นนะครับเขาก็
พอจะทำบ่อมันก็ต้องตกแต่งบ่อก็เอาเอากเอาขึ้นมากองไว้ริมริมริมทางแบบเนี้ยครับ
ก็เป็นอันหนึ่งที่ที่น่าสนใจ เพราะว่า เรายังมีโอกาสเจอแบบนี้ในที่เอกชนอีกเยอะนะครับ
ซึ่งมันก็เป็นโอกาสเหมือนกันอันนึงนะครับ
โอกาสในทั้งในเชิงของวิชาการ
ในเชิงวิชาการเนี่ยมันก็เป็นหลักฐานว่า เราได้รู้ว่าขอบเขตความกว้างใหญ่ของตรงนี้มันขนาดไหนนะครับ
ทั้งระบบอะครับทั้งระบบของสุสานหอยของจังหวัดกระบี่เนี่ยนะครับ
เผลอๆอาจจะเป็นแหล่งที่ที่ใหญ่มาก นะครับของของโลกด้วยซ้ำไปนะครับ

อันที่สองเนี่ยมันก็เป็นโอกาสของชุมชนนะชุมชนท้องถิ่นหรือเอกชนเนี่ย
เนื่องจากตรงนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์อย่างอุทยานแห่งชาติเนี่ย
แต่ภายใต้พรบของการคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์เนี่ย
เขาเปิดโอกาสเหมือนกันว่าเปิดโอกาสว่าถ้าชุมชนเนี่ยต้องการอนุรักษ์ต้องการพัฒนาตรงนี้เนี่ย
ให้เป็นแหล่งแหล่งที่เกิดการคุ้มครองโดยกระบวนการดูแลโดยภาคประชาชนเนี่ย
มันก็เป็นโอกาสที่เป็นไปได้นะครับ
มันก็เป็นโอกาสที่เป็นไปได้ว่านอกจากที่เราจะมีแหล่งเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นอุทยานแห่งชาติแล้วเนี่ย
เรายังมีแหล่งที่ที่ดูแลบริหารจัดการโดยชุมชนนะครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสที่ชุมชนแถวๆนี้มันก็มีโอกาสที่จะมีเป็นแหล่งเรียนรู้
เป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับ
ก็เป็นเป็นรูปแบบหนึ่งของการการบริหารจัดการนะครับ
เนื่องจากถ้าเรามองว่า สุสานหอยเนี่ยเป็นเป็นเป็นจุดสำคัญเลยเป็นเอกลักษณ์สำคัญเลยของจังหวัดกระบี่
เฉพาะตัวพื้นที่ที่เป็นหน่วยพิทักษ์ของอุทยานเนี่ยเป็นพื้นที่ขนาดเล็กมาก
เราพัฒนาอะไรไปแทบไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ
แต่มันมีโอกาสที่ว่าในแหล่งเดียวกันเนี่ยซึ่งเป็นแหล่งที่ใหญ่เนี่ย
ตรงนั้นรองรับไม่ได้แต่นักท่องเที่ยวเกิดความอยากอยากมาอยากมาศึกษาอยากมาเรียนรู้เนี่ย
โอกาสในพื้นที่เหล่านี้มันก็เป็นโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นแหล่งใหม่
ซึ่งบริหารจัดการโดยท้องถิ่นโดยเอกชนขึ้นมานะครับก็เป็นโอกาสของของท้องถิ่นครับ
หลักกระบวนการหลังจากนี้ก็คือเราจะประสานทางกระทรวงทรัพย์เพื่อเข้ามาสำรวจเพิ่มเติมหรือเปล่า
คือโดยโดยหลักการตามตามพรบคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์เนี่ยซึ่ง ประกาศ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ
ก็คือว่าถ้าเกิด ใครพบ ซากดึกดำบรรพ์เนี่ยเขาอยากให้แจ้งกับท้องถิ่นนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ย ก็แจ้งที่อบต.
นี้อบตก็จะแจ้งต่อไปยังไปยัง หน่วยของกรมทรัพยากรธรณี ซึ่งก็มีมีโทรศัพท์ให้ติดต่อให้สื่อสารนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าได้มีการติดต่อสื่อสารกันแล้วอย่างเป็นทางการนะครับ จากการประชุมที่ผ่านมานะครับ
หลังจากนี้เนี่ย ทางนักวิชาการของกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยเขาก็จะต้องเข้ามา เข้ามาสำรวจนะครับ เข้ามาสำรวจแล้วก็ประเมินสภาพแหล่งนะครับ ประเมินสภาพแหล่งว่าแหล่งตรงนี้เป็นแหล่งใหญ่ไหมเป็นแหล่งต่อเนื่องไหมนะครับ แล้วก็มีโอกาสขนาดไหนนะครับ